ไปวัดแต่ไม่ไปนรกกระภูมิตอนนี้

โอ้ดีครับ ดีค่ะ ดีกว่าไหม ไปบึงกาฬไปบึงกาฬนะคุณผู้ชม

เหมือนไอ้ที่ขึ้นตรงหลังคุณชนะไหม

อันนี้สวยกว่าดีกว่า

นี่คุณมาดูคุณมาดูดอก

น้ำซาวข้าวเหนียวไปทาแผลขี้กาก
แผล กากเกลื่อนได้เขาก็เรียกกันอย่าง นั้น อ๋ อ อ๋อ

อยู่ที่บ้านดอนกลางอำเภอบึงโขงหลง

นักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายรูปกัน
สวยงามไม่แพ้ดอกไม้เลยทีเดียว
โดยนายสุดใจแสงโพเป็นเจ้าของทุ่งดอกไม้นี้

ทุกปีนาข้าวสี่ห้าไร่จะถูกน้ำท่วม
ในช่วงของฤดูฝนทำให้ทำนาไม่ได้
ก็ต้องทิ้งรกร้างว่างเปล่าเอาไว้

ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม

อาจจะเพราะว่าอากาศกำลังเย็นสบาย
ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาก็เลย
แม่นึกว่าจัดเป็นสวนดอกไม้

จังหวัดบึงกาลก็แวะถ่ายรูปได้ด้วยนะ

เดี๋ยวทุ่งดอกไม้มันจะไม่สวยเอา
ต้องนั่งเซลฟี่กันนะครับว่าต้นมันเล็ก

คุณลองสลับกันถ่ายดู

เราก็จะได้รูปที่แบบเห็นมุมกว้างเห็นดอกแบบเยอะด้วย

นี่ใส่เสื้อผ้าสีนี่ยิ่งสวยคุณ

กลมกลืนเดี๋ยวหาไม่เจอ
เก๋ไก่เห็นไหมคะคุณประเทศไทยมีที่เที่ยวหลากหลาย